ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านผูกพันแนบแน่นกับคนไทยส่วนใหญ่จนทำให้คนส่วนหนึ่งมองว่าการทำเครื่องปั้นดินเผาด้วยการตีหม้อด้วยไม้ตามหรือกระตามคู่กับหินดุในชนบทเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาและการทอผ้าด้วยแถบรั้งเอว
หรือกี่เอวตามหมู่บ้านชาวเขาแบบดั้งเดิมก็เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกัน
เครื่องมือเครื่องใช้พื้นบ้านมีความสำคัญอย่างยิ่งในสังคมสมัยก่อนที่ยังไม่มีระบบการใช้เงินตรา
ผู้ที่ไม่สามารถทำเครื่องมือเครื่องใช้ได้เองย่อมไม่สามารถจะดำรงชีพอยู่ได้ในสังคมแบบพึ่งพาตนเอง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน